ว เรื่องของคู่จิ้นจิ้มกันในละครโอ๊ยฟินกันในละครเนี่ยมันมีกันมาทุกยุคทุกสมัยจริงๆค่ะคุณผู้ชมอย่างล่าสุดในละครวัยรุ่นวุ่นรักทางวิกอโศกเรื่องหนึ่งที่พระเอกเป็นถึงน้องชายดาราดังเล่นกับนางเอกตัวเล็กสายแบ๊วตอนแรกก็เห็น
ว่าจิ้นจิ้นกันขำๆ

ดันโชะเจ๊กันนอกจอซะงั้น
เรื่องมันคงไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ถ้าทั้งคู่ไม่มีแฟนอยู่แล้ว

บทละครนี้ก็ช่างเป็นใจอะ
ในละครเปิดมาตอนไหน
ก็เจอพระเอกถอดเสื้ออยู่กับนางเอกตลอด
รอดรักจู่จุ๊บกัน

จนแฟนสาวของฝ่ายชายลมออกหู

โหยคิดมาก นี่มันการแสดงนะครับ
ส่วนฝ่ายนางเอกตัวเล็กนี่ก็ร้ายนะจ๊ะ
แฟนก็มีอยู่ อยู่เมืองนอก
เลยอาศัยจังหวะอยู่ห่างกัน

โอ้โหใครไม่รู้ก็คงคิดว่า

เป็นกลุ่มเพื่อนดาราน่ารักดี
ชิชะหารู้ไหม
ชะนีอีกคนโดนสวมเขาหนักหัวไม่รู้ตัวจ้า
แม้ถ้าจะหากินกันแบบนี้
แล้วก็หลอกแฟนของตัวเองแบบนั้น
ระวังนะจ๊ะกรรมจะตามทัน
ช่วงนี้เข้าพรรษาด้วย
ศีลข้อสามท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจนะ

แหลกแยกวิภา